ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่มีพ่อ
เธอแค่จะมาขอโทษกันง่ายเหรอ
เพลงนี้ฮิตติดถูกกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ร้องโคเวอร์กันหลายเวอร์ชัน
แต่ที่ฮาสนั่นก็สองสามีภรรยา
นิวนภัสสรเป๊กเปรมนัดเนี่ยแหละค่ะ

ลูก โอ้ baby
ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่มีพ่อ
เธอแค่จะมาขอโทษกันง่ายๆเหรอ
ก็รู้ว่าฉันผิดก็แน่นอนความผิดของเธอ
ฉันจะเอาคืนให้เธอยืนไม่ไหว
แม่แม่ คุณเป๊กเปรมคะ
ไหนว่าโดนบังคับเล่นเสนียนเลยนะ
ส่วนมาม่านิวนั้นรักแรงนะคะ
ล็อกคอจะหักเอาเป็นสามีต้องอดทน
เจ็บแค่ไหนก็ต้องทนได้ค่ะ เจาะแจ๊ริมจอ